เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องร้อน
และถ้าจะพูดกันในหลักการก็คือว่า

หลังคอสชยึดอำนาจใหม่

ภารกิจโจทย์ของคอสชและรัฐบาลมีหลายเรื่อง
แต่ว่าเรื่องหนึ่งที่บอกว่าจะต้องทำให้ได้คือ
ยุติความขัดแย้งในสังคม
ตอนนั้นมีเหลืองมีแดงแล้วยุติความขัดแย้งแล้ว
ต้องสร้างความปรองดองขึ้นมาให้ได้
ไม่งั้นแล้วประเทศมันเดินหน้าไม่ได้
บัตรนี้เวลาผ่านไปสี่ปีครับ

สิ่งที่รัฐบาลได้ทำมาหลายเรื่อง

รัฐบาลทำอะไรมั่งครับในช่วงสี่ปีที่ผ่านมา
เรื่องความปรองดองโอ้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุด
เสียเวลาการประชุมหมดเงินหมดทอง
มีการไปตั้งวงเสวนาในต่างจังหวัดหลายจังหวัด
เสียเวลาเสียเงินเสียทอง
มีการเชิญคนที่เป็นคู่ขัดแย้งไปให้ข้อมูลสารพัดสารพัน

แล้วพอถึงจุดหนึ่งปรากฏว่ามีบททดสอบเรื่องความปรองดอง
นี่ยังไม่ถึงเรื่องการเมืองนะครับ
ยังไม่ถึงว่าการเมืองหลังเลือกตั้งจะเป็นยังไง
แต่บททดสอบที่ว่านี้เกี่ยวกับเรื่องที่เป็นข่าวดังมาเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมา
คือการจับพระทั้งฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเงินทอนวัด และพระอีกฝ่ายหนึ่งคือ อดีตหลวงปู่พุทธอิสระ
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาที่พิสูจน์ได้เห็นว่าในที่สุด ความขัดแย้งในสังคมยังอยู่
แล้วคราวนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยเป็นความขัดแย้งที่เกิดมาจากความเชื่อความศรัทธา ไม่รู้จะลุกลามไปถึงไหน
นั่นคือความขัดแย้งอันเนื่องมาจาก การที่ตำรวจบุกเข้าไปจับ อดีตหลวงปู่พุทธอิสระอย่างที่ว่านะครับ
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากว่า มีความเหมาะสมไหมที่ทำอย่างนั้น
ฝ่ายหนึ่งบอกว่ารุนแรงเกินเหตุ ภาพที่เห็นในจอ ก็เห็นกันทั้งบ้านทั้งเมือง
แต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าสมควรแล้ว ฝ่ายที่สมควรแล้วก็บอกว่าไปดูข้อหาข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
ข้อหาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปลอมแปลง พระปรมาภิไธยโดยเฉพาะอ้างยี่ซ่องโจรนั้น
วิธีการที่จะไปดำเนินการกับคนที่ถูกข้อหานี้ก็จะมีรูปแบบว่าต้องทำยังไงยังไง
ก็กลายเป็นประเด็นถกเถียง ต่างฝ่ายต่างยกเหตุผลมาประกอบ
แล้วที่ผมบอกว่ามันทำท่าจะลุกลาม เมื่อเช้านี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่เลยครับ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวข่าวใหญ่ว่า เหรียญทอง ให้นายกใช้มาตรา สี่สิบสี่ เด้งบิ๊กแป๊ะผบตรกับทีมจับ
เหรียญทองก็คือพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ถ้าใครที่ติดตามข่าวตอนที่หลวงปู่พุทธอิสระ ไปปักหลักอยู่ที่ศูนย์ราชการใกล้ๆกับโรงพยาบาลมกุฎแจ้งวัฒนะ
ที่พลตรีเหรียญทองเนี่ยท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอยู่
พลตรีเหรียญทองนี่แหละครับ ออกมาเป็นด่านหน้าสนับสนุน หลวงปู่พุทธอิสระ
เรียกว่ามาดันมายันสู้กับตำรวจในช่วงนั้น
ฉะนั้นวันนี้ท่านก็ออกมา แล้วท่านก็บอกว่า กรณีนี้ อาจจะเป็นเพียงน้ำพึ่งหยดเดียว
ผมขอเสนอให้ท่านใช้มาตรา สี่สิบสี่ ออกคำสั่งย้ายผบตร ผู้บังคับบัญชาและฝ่ายอำนวยการที่เกี่ยวข้องกับชุดปฏิบัติการบุกจับหลวงปู่พุทธอิสระ
นี่พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ฉะนั้นพอเป็นข่าวนี้ขึ้นมาแม้กระทั่งที่นายกและรองนายกออกมาขอโทษเนี่ย
ที่คุณมิ้นโปรยไปเมื่อสักครู่คนส่วนหนึ่งก็ไม่พอใจว่า ออกมาขอโทษทำไม
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำถูกต้องแล้วออกมาขอโทษอย่างนี้ เป็นการทำลายขวัญกำลังใจตำรวจที่เขาปฏิบัติหน้าที่
ถกเถียงกันเยอะครับในสังคมออนไลน์ดุเดือดทั้งสองฝ่าย แล้วมติชนออนไลน์เช้าวันนี้
เขาไปสำรวจความเห็นของคนที่อ่าน มติชนออนไลน์ ใครอ่านเรื่องนี้แล้วมีความเห็นยังไงผลเป็นยังไงครับ
นี่ท่านดู แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นด้วยกับการที่นายกและรองนายกออกมาขอโทษ มีเพียง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เห็นด้วยกับการที่นายกออกมาขอโทษ ห่างกันเยอะ
นี่ว่ากันด้วยออนไลน์ของมติชน
ว่ากันด้วยออนไลน์ของมติชน
แต่ฟังเหตุผลของฝ่ายไม่เห็นด้วยกับการขอโทษเนี่ย
ฝ่ายที่เห็นด้วย กับการขอโทษเนี่ย เขาบอกอย่างนี้
เขาเห็นด้วยกับตำรวจที่ออกมาเนี่ยที่เขาเห็นด้วยกับตำรวจที่ทำตามยุทธวิธีของเขาตามที่ได้ฝึกมา
แล้ววัดอ้อน้อยก็สะสมคนอยู่ในวัด
ไม่รู้ว่าจะมีอาวุธหรือเปล่าขนาดคนไปยืนปัสสาวะข้างวัดยังโดนซ้อมเกือบตาย
นี่ตำรวจถ้าเกิดวันนั้นมีลูกศิษย์วัดอ้อน้อยเกิดไม่ยอมให้จับและเกิดการสูญเสีย
จะมีพวกนี้ออกมาแสดงความรับผิดชอบกันหรือไม่
อย่ามาทำเป็นพระเอกกันเลยตำรวจเขาทำถูกต้องแล้วเห็นด้วยร้อยเปอร์
ทีนี้ฝ่ายที่อีกฝ่ายหนึ่ง ที่เขาเห็นด้วยกับการออกโรงขอโทษของนายกและรองนายกเนี่ย
เขาบอกว่าบอกเลยว่าไม่เห็นด้วยกับที่เอากำลังคอนมันโดเข้าไปจับ
ยกตำรวจกันไปเป็นขโยง ไปจับคนคนเดียวเปลืองงบประมาณน่าจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ทั้งหมดที่หยิบยกมาขีดเส้นใต้วันนี้เพื่อจะบอกว่า
ถ้าเราจะเดินหน้าเข้าสู่โหมดการปรองดอง
เราต้องเคารพและยอมรับในกระบวนการยุติธรรม
ปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำงาน
เพราะในข้อสรุปบางข้อของการที่เชิญกันไปหารือกันเรื่องปรองดองและออกกฎเกณฑ์กันมาเนี่ย
มีข้อสำคัญข้อหนึ่งก็คือว่า ถ้าจะให้ประเทศนี้มีการปลองดอง
ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำงานไปอย่างเต็มที่ไม่ควรจะไปแทรกแทรง
และกระบวนการยุติธรรมก็ควรจะมีมาตรฐานเดียวในการให้ความยุติธรรม กับคนในสังคมไม่ว่าฝ่ายเหลืองฝ่ายแดง
ถ้าทำอย่างนี้ได้ การปลองดองจะเกิด
แต่ถ้ายังมีสองมาตรฐาน ฝ่ายนี้ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งฝ่ายโน้นปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิดอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ไม่ผิด ถ้าเป็นอย่างนี้ความปรองดองไม่เกิด
ฉะนั้นนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ต้องจับ
ในวันเดียวเพราะว่า พระ ทั้งอดีตหลวงปู่พุทธอิสระ กับพระอีกฝั่ง
หนึ่ง อยู่กันคนละมุม ฉะนั้นจับพร้อมกันวันเดียว
ก็ถือว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเขาก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
กำลังเดินหน้า วันนี้จึงอยากจะบอกว่า
คนที่เคารพนับถือศรัทธา หลวงปู่พุทธอิสระ ก็ต้องอย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นครับ
ต้องปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมว่ากันไป ไปเยี่ยมเยียนได้ไปเคารพ
ไปแสดงความเคารพได้ไปกราบไปไหว้ไปด้วยความห่วงใยได้
แต่ถ้าหยิบเรื่องนี้มาเป็นเงื่อนไข แล้วปล่อยให้มันลุกลามกันในโลกออนไลน์
และอีกฝั่งหนึ่งออกมาตอบโต้ ถ้าอย่างนี้ ไม่จบครับ
นี่ขนาดการเมืองยังยังไม่เริ่มหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
มีเรื่องนี้มาขั้นจังหวะมีเรื่องของศาสนามีเรื่องของความเชื่อ
บางคนบอกว่า เรื่องศาสนาเรื่องของความเชื่อนี่แหละ น่ากลัว
เพราะถ้าคนเราเชื่อและศรัทธาและนับถือ
ใครมาทำอะไรกับคนที่เราเชื่อเราศรัทธานับถือมันจะยุ่ง
สงครามในอดีตหลายสงครามที่เกิดขึ้นเพราะความเชื่อเรื่องศาสนา
ต่างประเทศในอดีตสงครามครูเศษอะไรต่ออะไรต่างเราเรียนประวัติศาสตร์มา
นั่นเรื่องความเชื่อศาสนาทั้งนั้นฉะนั้นสิ่งที่ตามมาควรจะติดตามดูว่า
เขาจะเดินหน้าชำระล้าง สิ่งแปลกปลอมในศาสนาพุทธยังไงอย่างนั้นดีกว่าครับ
เพราะว่าถ้าเรายังคิดแบ่งซีกแบ่งฝ่ายกันอย่างนี้ไม่จบ
กระบวนการปลองดองที่ทำมาสี่ปีล้มเหลว ไปไม่เป็นเลยครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
เรื่องนี้ก็ต้องดูกันจริงเพราะว่าอย่างที่เขาพยายามจะชี้แจงตลอดแล้วนะคะว่า
มันต้องแยกมันต้องแยกระหว่างศาสนาความเชื่อแล้วก็ต้องแยกระหว่างกฎหมายและความถูกต้องด้วย
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานะไหนนะคะถ้าเกิดผิดกฎหมายจริงแล้วเจ้าตัวก็ยอมรับเองแล้วด้วย
คือถ้ามันผิดกฎหมายจริง มันก็ต้องยึดถือตามความถูกต้องอะค่ะ
ถูกต้องครับขอบคุณคุณสุภาพด้วยกับประเด็นนี้นะครับ